กรณีของพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรนะครับ
ก็มีสองคดีใหญ่ที่ต้องติดตาม
คือหนึ่งคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นสามร้อยล้านบาท
ของเสียชูวงแทร่ตั้งนะครับหรือว่าเสียจืด
กับสองคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา

ในเรื่องของการตายของเสียชูวงนะครับ
เมื่อวานี้ทางสารอาญากรุงเทพใต้

คดีแรกก็คือคดีปลอมเอกสารโอนหุ้นสามร้อยล้านบาทนะครับ
โดยสั่งจำคุกพันธ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตสสนครสวรรค์เป็นเวลา แปด ปี
โดยไม่รอลงอาญาในความผิดฐานปลอม
และใช้เอกสารปลอมจากการโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้ง
หรือว่าเสียชูวงเสียจืดเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งมูลค่าหุ้นรวมกว่า สามร้อย ล้านบาท
พร้อมสั่งจำคุกนางสาวกันทนาหรือว่าน้ำตาลศิวาธนพลอดีตพริตตี้
นางสาววัชริยาวัชระประยงวุฒิหรือว่าน้ำมนต์
ชื่อเดิมก็คือนางสาวอุรัชชาวริชกุณฑลนะครับอดีตโบรกเกอร์
ซึ่งเป็นสองสาวคนสนิทของพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
เป็นเวลาคนละสี่ปีแล้วก็ยกฟ้องไปหนึ่งคน
ก็คือนางศรีธราพรมมาแม่ของนางสาวอุรชา
ที่เป็นจำเลยที่สี่คนนี้ยกฟ้องนะครับ
โดยสารพิเคราะห์พยาหลักฐานแล้วเห็นว่า
เอกสารใบคำขอถอนและโอนหลักทรัพย์
ทั้งสองบริษัทที่โอนหุ้นไปให้จำเลยที่หนึ่ง

สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนายชูวง
มีการแก้ไขเพิ่มเติมข้อความ
รวมทั้งการโอนเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามระเบียบของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัทหลักทรัพย์ ตามที่เจ้าหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์และเจ้าหน้าที่โบรกเกอร์เบิก
ความ และภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ระบุชัดว่านางสาวกันธนาอดีตพริตตี้

และนางสาวอุรัชชาซึ่งเป็นอดีตโบรกเกอร์
มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นพิเศษ

จึงไม่มีเหตุที่นายชูวง
จะโอนหุ้นจำนวนมากให้แก่นางสาวกันทนา
และนางศรีธาราแม่ของนางสาวอุรัชชานะครับ
ซึ่งนางสาวอุรชาหรือว่าอดีตโบรกเกอร์เนี่ย

เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทหลักทรัพย์
ก็เลยต้องให้นางศรีธราเป็นผู้รับโอนแทน
ด้วยความเชื่อมโยงต่างนานาสารพิเคราะห์แล้ว
ว่าสามจำเลยมีความผิด
คือจำเลยที่ หนึ่ง จำเลยที่ สอง และจำเลยที่ สาม
จำเลยที่หนึ่งก็คือพันธบรวจโทบัญญินนะครับ
ที่สองที่สามก็คืออดีตพริตตี้อดีตโบรกเกอร์นะครับ
มีความผิดก็รับโทษแปดปีกับสี่ปีไปนะครับ
หลังจากฟังคำพิพากษาแล้วนะครับ
นางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวง
ก็ได้กล่าวภายหลังจากการฟังคำพิพากษา
โดยขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว
แล้วก็บอกว่าโอ้โหคดีนี้เรียกร้องขอความเป็นธรรมมา
สี่ ปีเก้าเดือนแล้ว เออสี่ปีเก้าเดือนแล้วนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่คาดไว้ นานมากโอ้โฮ เกือบ ห้า ปี ค่ะ
คือทั้งสามจำเลยได้รับความผิดนะครับ
อันนี้ก็เป็นพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่า

ใส่ความว่า น้องชายมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสองคน
วันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
นอกจากถูกโกงหุ้นแล้วยังถูก สร้างภาพให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกนะคะ
วันนี้ก็เป็นพิสูจน์ให้สังคมรับทราบนะคะ
อันนี้ก็ดีใจนะคะถึงน้องชายจะเสียชีวิตไปแล้ว
เราก็ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงด้วยนะคะ
ครอบครัวลูกหลานและภรรยาเขาก็จะได้สบายใจนะคะ
อันนี้ก็ ขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราค่ะ
พี่สาวของทางนายชูวงแทร่ตั้งก็บอกว่า
ผลคำพิพากษาก็เป็นไปตามคาดนะครับ
แต่ว่าครอบครัวยังได้ยื่นฟ้องทางแพ่งอีกสองคดี
เพราะอันนี้เป็นคดีอาญาใช่ไหม
แต่ว่าครอบครัวได้ยื่นฟ้องทางแพ่งอีกสองคดีเรื่องมูลค่าหุ้น
จากนี้ก็ต้องคัดคำพิพากษาคดีนี้เสนอสารอาญาพระขนงพิจารณาคดี
ฆาตกรรมนายชูวงที่ครอบครัวและอายการ
ก็ยื่นฟ้องพันธ์ตำรวจโทบัญญินด้วยนะครับ
สำหรับนางสาวกันทนาหรือว่าน้ำตาล
ซึ่งเป็นอดีตพริตตี้เนี่ยนะครับ
ก็ได้ยื่นคำร้องพร้อมยื่นคำร้อง ห้า ล้านบาท
ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณคดี
ส่วนนางสาวอุรัชชายื่นหลักทรัพย์ สามล้านบาท
โดยสารพิจารณาแล้วเห็นควรส่งให้สารอุทธรณ์
เป็นผู้พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
แล้วก็มีคำสั่งว่าจะให้ประกันตัว
หรือไม่ให้ประกันตัวต่อไปนะครับ
โดยวันนี้จำเลยทั้งสองก็จะต้องถูกนำตัวไปคุมขัง

ระหว่างที่ต้องรอฟังคำสั่งประกัน
จากทางศาลอุทธรณ์ด้วยนะครับ